สายตาคนนอกมองคนพวกเราเนี่ย
คน ไทยเนี่ยอย่างไรและสถานการณ์ในการเมืองครับ อ่า

ก่อติดรายงานสถานการณ์การเมืองในประเทศไทย

สั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สส
ตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคมเป็นต้นไป

ของคุณพิธา กรณีหุ้น สื่อครับ นะครับขั้นตอนเหมือนกับ

แต่ยังคงเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้
แต่สิ่งนี้อาจจะสร้างแรงกดดัน
ให้ต้องเสนอแคนดิเดตคนอื่น

ระบุว่าพิธาต้องเผชิญความท้าทาย

ตามกฎหมายที่กองทัพเป็นผู้เขียนขึ้น
ทำให้โอกาสที่เขาจะได้รับการสนับสนุน
ให้เป็นนายกเป็นไปได้ยาก

สมควรจะโหวตเลือกพิธารอบที่สอง

การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูล

กฎข้อบังคับของรัฐสภาที่เขียน
ขึ้นโดยกองทัพหลังรัฐประหาร

พิธาจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพันธมิตร

เมื่อสิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมา
การเคลื่อนไหวเหล่านี้ มีการวางแผนล่วงหน้า

และระบุว่าเป็นความพยายามของกลุ่มนิยมกองทัพ

แต่ภายใต้กฎหมายไทย
พิธายังคงสามารถเป็นแคนดิเดตนายกได้

และไม่สามารถร่วมโหวตได้

พักร่วมพันธมิตรที่สนับสนุนนายพิธา
ซึ่งเชื่อว่าเป็นพรรคแปดพรรคร่วมเนี่ยคุณผู้ชม

จะผลักให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านแทน

นักวิเคราะห์ทางการเมืองของไทยเลย นะ ใช่ ครับ

เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
ถูกมองว่าเป็นทางเลือกที่รับได้
สำหรับชนชั้นนำของไทย

หัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี

จากฝ่ายการเมืองของทหารครับ

มองมายังการเมืองประเทศไทยครับ